ถ้าจะย้อนกลับไปวันแรกนะคะที่ได้รู้ข่าวว่าทีมหมูป่าเนี่ย
ไปติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
ทีมงานชุดแรกที่เข้าไปถึงเนี่ยจะเป็นลักษณะของทีมกู้ภัย
ทีมบรรเทาสาธารณภัยเขาก็เข้ากันไปก่อนนะคะ
แต่ว่าปฏิบัติการมันยากอย่างที่เรานำเสนอข่าวมาโดยตลอด

ทีนี้เนี่ยท่านผู้ว่านรงศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ท่านก็ติดต่อไปทางหน่วยซิล
ให้หน่วยซิลมาช่วยเอาอุปกรณ์ต่างมาช่วย
นำมาซึ่งหลายภาคส่วนหลายประเทศ
เขาก็มาช่วยในภารกิจในครั้งนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับทีมแรกอะค่ะ
ที่เขาเข้าไปถึงก่อนที่ซิลจะเข้าไปถึง

เขาก็เล่าให้เราฟังว่ามันยากขนาดไหน
นายชูเกียรติเหลืองโสภาพันธ์
หัวหน้าชุดปฏิบัติการสมาคมสิริกรเชียงรายบรรเทาสาธารณภัย
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะคะว่า
คืนวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ได้รับการประสานจากกู้ภัยสยามรวมใจ
ว่าขอสนับสนุนชุดประดาน้ำไปค้นหาโค้ช
สมาคมสิริกรเขาก็จัดชุดกู้ภัยทางน้ำ
และชุดประดาน้ำเข้าร่วมวางแผนค้นหากับทางเจ้าหน้าที่วรรณอุทยาน
หลวงขุนน้ำนางนอนรวมถึงทหารนะคะ
ก็ส่งชุดค้นหาไป ยี่สิบสอง นาย มีเครื่องมือกู้ภัยก็เข้ากันไปในถ้ำ
ตอนนั้นเนี่ยพื้นที่ทั้งสามโถงในถ้ำน้ำสูงแค่เข่าค่ะ

จากนั้นเนี่ยชุดค้นหาก็ไปเจอรองเท้าของทีมหมูป่า
ถอดทิ้งไว้ที่บริเวณโถงสาม สิบคู่
ก็เลยให้ชุดค้นหาเฝ้าอยู่ในตำแหน่งตรงนั้น

แต่ว่าตอนนั้นค่ะคุณผู้ชมกระแสน้ำเนี่ยพัดดินพัดทรายปิดทางเข้า
ทำให้ไม่สามารถทะลุเข้าไปด้านในได้
หลังจากนั้นไม่นานค่ะน้ำมาค่อยเพิ่มสูงขึ้นค่อยเพิ่มสูงขึ้น
เจ้าหน้าที่วรรณอุทยานก็เลยขอให้ชุดค้นหาออกจากถ้ำไปก่อน

แล้วก็น้ำโอ้โหจากถึงเข่านะคะมาถึงจมูกเลยค่ะ

เนี่ยมันมาเร็วชุดค้นหาเกือบจะหลงกันอยู่ในถ้ำนะคะ
เพราะว่าเขาไม่มีอุปกรณ์ไงตอนนั้นช่วงแรกไม่มีเชือกนำทาง
แล้วห้องย่อยในถ้ำมันมีแปดห้อง

แล้วแปดห้องเนี่ยมันเหมือนกันมากมันคล้ายกันมากค่ะ
ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงถึงจะออกกันมาได้คุณภาคภูมิ

เกือบจะติดอยู่ในถ้ำด้วยเหมือนกันนะคะ
หลังจากนั้นนะคะท่านผู้ว่านรงศักดิ์นายนรงศักดิ์โอสธนากร
ก็ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ค้นหาก็รายงานให้ฟังว่าในพื้นที่มันมียังไงนะ
จุดมันเป็นจุดเหมือนกับคอหาร

สุดท้ายก็เลยต้องขอกำลังเสริมจากทางหน่วยซิลนะคะ
เพราะว่าลักษณะในถ้ำเนี่ยโอ้โห
เกินขีดความสามารถของชุดกู้ภัยที่จะเข้าถึงได้
ก็จนหลังจากนั้นเนี่ยก็หลายภาคส่วนเลยก็ช่วยกัน
ภารกิจนี้ประสบความสำเร็จนะคะ
ซึ่งนอกจากจะได้ช่วยเหลือทีมหมูป่า

ปฏิบัติการในครั้งนี้ถือว่าเป็นการเรียนรู้

และการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินในคราวเดียวกันนะคะ
เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์
ไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้นอีกค่ะ เราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ในการเกิดสถานการณ์ในการใช้
ถ้ำที่ยัง ไม่เคย search หรือว่าไม่เคยค้นหา นะครับมันเป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนา
ฝีมือและพัฒนาศักยภาพของเรา
เพื่อที่จะให้การทำงานของของของเรานะครับดีขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือได้มากขึ้น
ในส่วนนี้นะครับเราก็เดี๋ยวต้องผมต้องคิดว่าทางเราหรือว่าทางทีมที่อยู่ใกล้เคียงในพื้นที่ จังหวัดนะครับที่อยู่ในพื้นที่
ทำงานบูรณาการร่วมกันอีกทีหนึ่งในการ ถอดบทเรียนนะครับในการต้องหาวัตถุอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ
เพื่อที่จะ รองรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะครับ
ก็ต้องใช้กำลังของนักดำน้ำเป็นสำคัญด้วยนะฮะ
หน่วยซิลแล้วก็นักดำน้ำจากหลายชาติที่เขาเชี่ยวชาญด้านการดำน้ำในถ้ำ
ดำน้ำในถ้ำไม่เหมือนดำน้ำในสระในทะเลนะ

ทั้งมืดนะทั้งหินทั้งช่องเล็กช่องน้อยซอกแคบอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ